ส่วนคนนี้คนนี้ของคุณต้องบอกว่าโสดเหมือนกันโสดได้ไม่นาน
ดแล้วก็เป็นม่ายด้วยม่ายสาวพราวเสน่ห์อารมณ์ดีดีหญิงแย้นนทพร
คือเขาเพิ่งจะโสดได้ไม่นานนะแต่ว่าต้องบอกเลยว่ามีหนุ่มเนี่ยรุมขายขนมจีบกันเพียบเลย
แล้วล่าสุดก็มีภาพที่โพสต์รูปคู่กับหนุ่มหน้าตีหล่อคนหนึ่ง
เขาบอกว่าเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แถมภาพนี่ดูค่อนข้างที่จะมุ้งมิ้งเหมือนกันนะ
ดิฉันคิดว่าเป็นคุณหมอคนใหม่ คุณหมอทำหน้าให้พี่แย้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่

โพสต์ขนาดนี้ก็น่าจะเอ่อเป็นเพื่อนสนิทที่สุดในวงการแล้วล่ะ
ใช่ไหมคือจริงแล้วหญิงแย้เขาก็บอกก่อนหน้านี้ว่า
มีคนขายขนมจีบเยอะมากเลยตั้งแต่กลับมาคลองสถานะโสดนะคะ
และก็มีเพียงคนเดียวที่กำลังคุยคุยอยู่ด้วยเป็นนุ่มนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ที่เธอรู้สึกว่าโดนใจใช่เลย
แต่ว่าหญิงแย้เขาก็ยังคงปล่อยให้แฟนคลับตามลุ้นกันต่อไป
เพราะว่าเธอบอกว่ากับหนุ่มตีดีกรีนักธุรกิจคนนี้

ก็เลยไม่อยากจะฟันทงถึงสถานะความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ
คือตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนก็เลยยังไม่กล้าตอบอะไร

เราเพิ่งจะรู้จักเขาได้ไม่นาน
แค่รูปคู่ก็มีผู้ชายถ่ายรูปกับแย่เยอะ
อะแยะไป ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นแฟนเสมอไป
ไม่ได้เสียงสูงเอ้ยเอ้ย

ล่าสุดพี่หมอเขาก็พูดในทำนองว่ายินดีกับ เรา ยินดี
ก็ ยินดี ค่ะก็ ถ้าเกิดมีคนใหม่
ก็ขอบคุณค่ะที่คุณหมอยินดีด้วย
เพราะว่าเราก็รักแล้วก็ปรารถนาดีต่อกันมาตลอดนะคะ

เราก็อวยพรให้เขาได้เจอผู้หญิงที่ดีที่เหมาะกับเขาเหมือนกัน
ก็มีคนถ่ายรูปกับแย้เยอะแยะไปผู้ชายอะ

เขาบอกแบบนี้เรื่องความรักที่ตั้งท่าว่าจะรุ่งนะฮะ

ก็เลยไม่ปล่อยให้แบบว่าเรื่องของแบบหน้าตาหรือว่าสุขภาพร่างกายเขาซุดโทรม
เพราะว่าเธอเป็นเจ้าแม่ศัลยกรรมอยู่แล้ว

แต่ถ้าไม่สวยอย่างเราหยุดเถอะ
เดี๋ยวว่าจะไปทำตาที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตอนนี้ยะติดติ๊กเกอร์ตาสองชั้นอยู่
เราก็อยากจะแบบว่ามี area ในการเอ่อ

สงสารคุณพ่อคุณแม่เขาอุตส่าห์ให้เรามาเนาะ

ถามว่าผู้หญิงอะมันหยุดสวยไม่ได้นะ
จำไว้ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย หยุดสวยไม่ได้นะคะ

อันนี้เขาเพิ่งไปอัพไซส์หน้าอกมาใหม่ด้วย

พูดเลยว่าสองมือดิฉันได้สัมผัสหน้าอกใหม่ของพี่หญิงแย้มาแล้ว

ขนาดภรรยาตัวเองนะ

คือกลัวคนใส่คอนแทคเลนส์ เออคือ อะหนูก็ใส่เนี่ยพี่

นี่พี่เปิ้ลว่าหนูเหมือนกิ้งก่าเหรอ จริง

แล้วก็เฮ้ยอุ้ย นี่กิ้งก่าทุกวันนี้ชินหน้าเมียยัง